ในทุกปีนะครับจะมีการประกาศการจัดอันดับ สิบ ลูกยิงยอดเยี่ยมของโลก
ซึ่งทุกครั้งก็จะมีลูกยิงของเอเชียส่งเข้าประกวดนะครับ
ครั้งนี้ก็ยังมีนะครับจากสโมสรปีนางในลีกของมาเลเซีย
ก็ร่วมกับลูกยิงของเมซี่แล้วก็เนม่าซึ่งเป็นเจ้าประจำที่เข้าชิงลูกยิงสุดสวยครับ
นี่ครับรางวัลที่เราพูดถึงกันนะครับก็ลุ้นกันกับสิบประตูสุดสวยนะครับ
ผู้รักษาประตูนี้หลงกลับบ้านไม่ถูกเลยนะครับดู ขยับผิดทางนี่เรียบร้อยเลยนะครับ ครับ
ส่วนประตูอื่นที่น่าสนใจนะครับก็มีลูกยิงของลีโอเนลเมสซี่ครับ
ที่ปั่นฟรีคิกสุดสวยในเกมที่อาร์เจนตินาพบกับสหรัฐอเมริกาในศึกโคปาอเมริกา
รอบรองชนะเลิศนะครับลูกนี้นี่ก็สุดยอดตามสไตล์ของเมสซี่ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ
ที่ทำการกระดกบอลข้ามหัวกองหลังบียาเรลในจังหวะนี้ครับโอ้โห
แล้วก็พลิกกลับมายิงแบบเหนือๆเลยครับสำหรับเนม่า ในการแข่งขันลาลิก้าสเปนนะครับ
ไปดูสีสันของศิลปินชื่อดังก่อนนะครับจัสตินบีเบอร์นะครับ
ออฟสตาร์ชื่อดังชาวแคนาดาก็แวะมาเยี่ยมชมสนามซ้อมของบาเซโลน่านะครับ
ทีมยักษ์ใหญ่ในลาลิกาสเปน ก็มี สอง ดาวเตะอย่างเนย์ม่าร์และก็ราฟินยาให้การต้อนรับ
ซึ่งบีเบอร์ก็ จะขึ้นเวทีในการทัวร์คอนเสิร์ตนะครับในคืนนี้ก็จะมีโอกาสลงโชว์ทักษะฝีเท้า
แม้ลีลาจะดูไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่แต่ว่าทิศทางการยิงถือว่าแม่นยำใช้ได้เหมือนกันนะครับ
เรียกว่ายิงเอาใจสาวแล้วครับสำหรับบีเบอร์